ไทยรัฐทันข่าวครับบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีฮะ
กำลังจะแลกเงินเพื่อเตรียมจะใส่ซองสีแดง
แล้วก็ไปแจกเป็นอ่างเปล่าแจกแต๊ะเอียในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ
ปรากฏว่ามีคนตีเนียนฮะทำทีมาเลือกซื้อเสื้อผ้า
แต่สุดท้ายแอบขโมยเงินที่เพิ่งจะแลกมา
เนี่ยหลายหมื่นบาทเอาไปเนียนเลยครับ
เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับผู้เสียหายก็คือคุณนิวนะฮะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเธอเป็นนางแบบด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเมื่อ สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยหนึ่งทุ่มเธอไปแลกแบงค์ใหม่มาเลย สามหมื่น ครับ
คือเขาเชื่อว่าถ้าแบงค์ใหม่คนจีนเอาไปแจกให้กับลูกหลาน
หรือว่าพนักงานเนี่ยมันจะเป็นสิริมงคลไง ใช่ค่ะ
แลกแบงค์ใหม่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งอยู่ภายในห้างย่านอโศก
แล้วก็เตรียมจะใส่ซองแจกแป๊เอียให้คนในครอบครัว
เขาก็เอาเงินที่แลกมาใส่ซองของแบงค์เอาไว้
เดินไปเลือกซื้อชุดกี่เผาบริเวณนี้

ทางร้านบอกว่าขอให้จ่ายด้วยการโอนเงินผ่านทางธนาคารก็แล้วกัน

เธอก็เลยวางของรวมถึงซองเงินเอาไว้ที่เคาน์เตอร์
หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อจะสแกนจ่าย
จังหวะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ครับ
บอกว่าใส่เสื้อกางเกงสีเขียว

ผู้ต้องสงสัยนะอันนี้คือผู้ต้องสงสัยก่อนนะฮะ ค่ะ

เอาเสื้อผ้ามาวางทับซองเงินแล้วทำทีคล้ายๆกับเหมือนจะ
รูดเสื้อผ้าลงที่พื้นก่อนหยิบซองใส่เงิน สามหมื่น บาทไป

ว่าเธอยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ

ผู้เสียหายบอกว่าถ้าหากว่าคนร้าย

แล้วเปลี่ยนใจสำนึกผิดอยากเอาเงินมาคืนเธอ

เธอยินดีนะที่จะถอนแจ้งความ
ตอนนี้ไปแจ้งเรื่องไว้แล้วที่โรงพักลุมพินีครับ
กำลังจะลองเสื้อผ้าใช่ไหมนิววางกระเป๋าไว้ข้างหนึ่ง
ถุงผ้าไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ซองเงินไว้แถวแถวเนี้ย
อ่าวางไว้ปุ๊บแล้วนิวก็หันไปลองสวมนะสวมธรรมดาหรือ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นบูธธรรมดาไม่มีห้องรอง
เขาเอากี่เผามาแบบประมาณแบบเกือบเป็นสิบชุดอะเยอะมากอะ
เอามาวางทับเหมือนว่าจะซื้อทับกระเป๋านิวทับแบบทับซองทับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งนิวก็ไม่ได้สังเกตคิดว่าเป็นลูกค้าจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วนิวก็รีบกลับด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็ เหมือนแบบรูดผ้าลง พร้อมกับซอง
เสร็จเขาก็เตะซองอะเตะซองเข้าไปใต้โต๊ะใต้โต๊ะปุ๊บแล้วเขาก็เอื้อมไปหยิบ
อย่างนี้แล้วเขาก็เดินไปเลยก็อยากจะบอกคนร้ายว่าเออเอามาคืนเถอะ
เงินเงินส่วนนี้เราก็ไม่ได้หามาได้ง่ายจริงนะแล้วก็เรา จะเอาไปให้พ่อให้แม่เรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเอามาคืน จะไม่ไม่เอาความผิด จะถอนจะถอนแจ้งความ
เธอก็ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้เลยนะคะ
คือแบบน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นเลยนะแจ้งความแล้วที่โรงพักลุมพินีนะครับ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและไล่เช็ควงจรปิด
เบื้องต้นคาดว่าก่อเหตุแค่คนเดียว แล้วพอก่อเหตุแล้วน่าจะขึ้นรถไฟฟ้าหลบหนีไป
แล้วไปต่อรถไฟฟ้าอีกหลายทอด แต่ตำรวจมั่นใจยังไงก็จับได้
ดังนั้นถ้าคุณสำนึกผิดหรือเปลี่ยนใจหรือกลัว รีบไปแจ้งตำรวจเอาเงินไปคืนเขาซะ
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าถ้าคุณคืนเขาจะถอนแจ้งความนะฮะ
แล้วกล้องวงจรปิดมันจับพฤติกรรมได้ชัดเจนแล้วนะ
ผู้เสียหายยังบอกเลยนะจังหวะตกลงมาเตะเข้าไปแล้วก็หยิบไปอีกอย่างนี้นะคะ